ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสด

วันนี้นะหมูเนื้อแดงอยู่ที่

สะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ

ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาของผักช่วงนี้กันหน่อย
ผักกาดขาวอยู่ที่ สิบสามถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน แปดถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมนะ
ราคาก็ปรับลงมาจากสัปดาห์นิดนึงแล้วนะ
ช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะยังมีราคาสูงอยู่บ้าง